คุณผู้ชมมายิ้มกันหน่อยนะคะจากโลกในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
มีการแชร์แบงค์แบงค์หนึ่งนะคะและในแบงค์มีข้อความเขียนไว้ด้วย
เขียนแบบนี้นะบิลลี่รักมายต้องเก็บให้ถึงวันแต่งงานนะ
ชาวโซเชียลเขาเอาเรื่องนี้มาแชร์นะคะและช่วยกันตามหาบิลลี่กับไม้นะคะจน
ตอนนี้ทราบแล้วนะบิลลี่ทำอะไรอยู่มายทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ
นี่เป็นภาพแบงค์ร้อยเนี่ยค่ะเขียนไว้แบบนี้บิลลี่รักมาย
ต้องเก็บให้ถึงวันแต่งงานนะมีข้อความด้วยนะบอกชื่อจริงด้วย
ธนพลรักละลิตรา นี่ ผู้โพสต์คนแรกใน เฟซบุ๊ก เขียนแคปชั่นไว้ว่า
ตามหาคุณบิลลี่กับมายตอนนี้เงินอยู่กับเรานะเราอยากรู้ว่าคุณแต่งงานกันหรือยัง
จะได้เอาเงินไปซื้อข้าวให้ลูกกินอ๋อ คือ คนที่เอามาโพสต์คือคนที่เขาใช้เงินแบงค์นี้อยู่ อ๋อ เออ
ได้เงินมาอยู่ในมือ แล้วเขาก็อ่านดูอ้าวบิลลี่กับไมค์
เขาบอกให้เก็บให้ถึงวันแต่งงานไง อะเดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้แต่ดิฉันต้องตามหาตัวคุณก่อนนะ
ว่าคุณอยู่ไหนเนี่ยนะคะนี่เป็นเรื่องยิ้มในโลกโซเชียลมีเดีย
ชาวเน็ตเขาก็อยากรู้หนักเลยนะบิลลี่กับมายเนี่ยที่ปรากฏในแบงค์ชื่อปรากฏในแบงค์เนี่ยเป็นใครนะคะ
ตอนนี้มีคนออกมายอมรับแล้วนะ ว่าเขานี่แหละค่ะ คือบิลลี่ และนั่นคือลายมือที่เขาเขียนขึ้นเอง
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของคุณบิลลี่เลยนะคะนายธนพลแป้นสุวรรณอายุยี่สิบปีค่ะ
เป็นชาวราชบุรีเจ้าของแบงค์ร้อยสื่อรัก เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น พี่มันเกิดขึ้นปี ห้า
ตอนนั้นยังเรียนอยู่เลยแล้วก็ไปช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ในตลาดนัด
และมีโอกาสพบน้องมายน้องมายไปช่วยพ่อขายไก่ย่างที่ตลาดเดียวกันเกิดความรัก
เวลาต่อมาก็เลยเอาแบงค์ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ไปช่วยแม่ขายของเนี่ย
เขียนข้อความบอกรักน้องมายไป แต่ทว่าสุดท้ายความฝันต้องจบลงเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ
เพราะภาระหน้าที่และเวลาที่ไม่ตรงกันตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยนะคะ
หันมาตั้งใจเรียนแทนจนจบการศึกษาด้านอาหารและโภชนาการ
เอาไปฟังเสียงคุณบิลลี่หน่อย มันแบงค์นี้มันนานแล้วครับ แบงค์ใบนั้นเราเขียนให้ใครยังไงคะ เขียนให้
แบบคนที่รักความรักตอนเด็กๆครับเราเขียนให้เขาเพราะว่าเราไม่กล้าบอกรักเขาไปเราก็เตยเขียนให้เขา โดยผ่านแบงค์ร้อยเนี่ย ประมาณสี่ปีที่แล้ว ค่ะ ผ่านไปจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วความรักของเรา ตอนนี้ก็ ตัวผมก็อยู่คนเดียวนะครับแต่อีกคนหนึ่งเขาก็มีแฟนมีอะไร
พอดีตอนนั้นไม่กล้าบอกรักน้องเขาตรงมินิฮาร์ดก็มา
ไม่กล้าบอกตรงๆ ก็เลยเขียนผ่านแบงค์ร้อย เป็นแฟนกันผ่านแบงค์ร้อยเนี่ยแหละอ่าอะน้องไม้น้องไม้
น้องมายทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะปัจจุบันน้องมายแต่งงานไปแล้ว
บิลลี่ก็เรียนจบทำงานเป็นเชฟค่ะในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บ้านโป่งราชบุรี
แต่ทั้งสองคนยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่เลยนะคะ

ค่ะ นอกจากนี้นะคะบิลลี่ฝากถึงเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
เป็นคนแรกด้วยว่าที่บอกว่าเอาเงินไปซื้อข้าวให้ลูกกิน
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเมื่อกี้บอกไปแล้วไง

มีอีกมุมหนึ่งของเรื่องนี้ที่ต้องพูดถึงเหมือนกัน
เพราะว่ามีชาวเน็ตสอบถามกันมามากเลยนะคะ
ขีดเขียนข้อความบนธนบัตรแบบนี้

ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติชี้แจงว่าการพับขีดเขียนหรือประทับตราบนธนบัตร
ไม่มีความผิดทางกฎหมายเอาแล้ว ไม่มีความผิดทางกฎหมาย
แต่จะทำให้อายุการใช้งานของธนบัตรสิ้นสุดลง
ทำให้ต้องพิมพ์ธนบัตรออกมาใหม่มากยิ่งขึ้น
ว่าแม้จะไม่มีความผิดแต่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ
ถ้าอยากจะบอกรักก็บอกไปตรงๆเลยนะคะ
ลองคุยกันไม่มีความผิดแต่ว่าอย่าทำดีกว่า
ใช่ก็เดี๋ยวนี้แหมส่งลงส่งไลน์อะไรก็ว่ากันไปเถอะ

คือน่ารักตรงที่คนที่ได้บัตรแบงค์นี้ไป
แล้วก็รู้สึกว่ามันดูมีความหมายสำหรับคน
มีสตอรี่เราอยากรู้ต่อว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นยังไงเนาะ
ถ้าเราลองแบบว่าใช้จ่ายแล้วก็แต่เขียนเป็นเบอร์ไว้อะไรอย่างนี้

ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ไม่ค่ะ